เหตุการณ์วันเริ่มต้นที่ติดถ้ำกันเนี่ยยี่สิบสามมิถุนายนสองพัน
เข้าไปหาทางโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่าง
สุดท้ายเนี่ยนี่คือภาพวันที่ลงไปเจอ ค่ะ
นะฮะแล้วก็พบว่าสิบสองชีวิตที่เป็นนักฟุตบอล
นี่ฮะอายุสิบกว่าขวบกับอีกหนึ่งชีวิตของโค้ช
คือโค้ชเอกรวมเป็นสิบสามชีวิต แข็งแรงอยู่รอดปลอดภัยดี
นี่เขาก็วันนั้นให้ทำคลิปเจ้าหน้าที่ที่ลงไปถึงเนี่ยให้อัดคลิป
เพื่อส่งมาให้คนข้างนอกเนี่ยดูว่าทุกคนเนี่ยยังแข็งแรงอยู่
นี่คุณหมอภาคนะฮะที่เข้าไปทำบาดแผลปฐมพยาบาลให้
หนึ่งในนั้นคือน้องดอมนะครับน้องดอมตอนนั้นเนี่ยอายุเพิ่งสิบสามปี
นี่นั่งอยู่หน้าสุดนะฮะขวามือ
เขามีเสียงในคลิปใช่ไหมที่ตอนนั้นให้แนะนำตัวกัน

หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านมาตามลำดับนะครับ
ทุกคนได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย
ถ่ายทอดเรื่องราวกันเยอะแยะไปหมด
น้องดอมเนี่ยในส่วนของน้องดอมเนี่ยนะฮะ
เขาฝ่ายฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอยู่แล้ว
ไปเรียนเกี่ยวกับทางด้านฟุตบอลที่อังกฤษเลยนะฮะ
นี่วันที่ได้ทุนนะฮะ
วันที่เขามอบทุนกัน ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยเฮดโค้ชทีมชาติไทย นี่น้องดอมนะครับ
แต่วันนี้มันมีข่าวเศร้าครับทุกผู้ชมครับ
โพสต์รูปพร้อมกับข้อความ
นี่คือรูปของน้องดอมณปัจจุบันนะครับอายุสิบแปดปีแล้วนะครับ
เราเคยสอนธรรมะให้สมัยประถมมาใส่บาทพระ
แล้วแจ้งว่าน้องเสียชีวิตแล้ว คือบ้านน้องเนี่ยอยู่ใกล้กับวัดนะฮะ นี่ฮะ
ผู้ที่โพสต์ข้อมูลเอาไว้เนี่ยบอกน้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนมาก
หนังสือตัวบรรจงสวดมนต์เก่งได้รางวัลจากเราตลอด
คาดว่าท่านคงเป็นพระนะฮะตอนติดถ้ำหลวงโยมยายก็ออกมาใส่บาทขอพรพระทุกวัน
ขอให้น้องรอดขอให้มีปฏิหาร รอดพ้นจากติดถ้ำหลวงมาได้
ไปเรียนโรงเรียนกีฬาที่เชียงใหม่ จนได้ทุนไปเรียนกีฬาต่อที่อังกฤษ
สุดท้ายน้องเสียชีวิต
นี่ฮะโพสต์รูปถ่ายของน้องดอม พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เพื่อนเนี่ยไปเจอ นอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำที่หอพัก
จึงรีบแจ้งอาจารย์แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน ช่วงแรกยังมีอาการตอบสนองที่ดี
แต่สุดท้าย ดอมก็เสียชีวิตจากไปอย่างสงบเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วคุณยาย ไปแจ้งข่าวไปใส่บาทกับพระที่วัดแถวบ้าน
ท่านก็โพสต์เมื่อสิบห้ากุมภาพันธ์
คุณแม่ก็คือนางธนพรเนี่ยบอกว่าทางมูลที่ซิโก้ติดต่อมาแล้วนะครับ
บอกว่าน้องดอมเนี่ยหมดสติในหอพัก น้องหมดสติในห้องพักแล้วเพื่อนมาเจอ
ทางโรงเรียนก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่ออาทิตย์สิบสองกุมภาพันธ์
คุณแม่บอกว่าตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา น้องก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมาโดยตลอด
โดยทางคุณแม่ที่อยู่ที่เมืองไทยก็ได้ให้เป็นดุลพินิษฐ์ของแพทย์ที่นั่น
ว่าจะดำเนินการอย่างไรเรื่องการช่วยเหลือลูกชายสุดท้ายแพทย์ตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจ
ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ คุณแม่ของน้องดอมนะครับ
น้องดอมนายดวงเพชรพรมเทพปัจจุบันอายุสิบแปดปีนะครับ
ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน พร้อมกับเพื่อนแล้วก็โค้ชเอก
เมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นได้รับการช่วยเหลือออกมาจากถ้ำเมื่อ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ตอนนั้นเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกนะฮะ จนถูกสร้างเป็นภาพยนตร์สารคดีเผยแพร่ในหลายประเทศ
น้องแต่ละคนในทีมหมูป่ารวมทั้งโค้ชเอกก็เติบโตออกไปใช้ชีวิตตามปกติ
หลายคนก็ได้รับทุนการศึกษาได้เรียนต่อ ได้มีโอกาสดีอีกหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต
เมื่อปลายปี หกห้า ที่ผ่านมาน้องดอมได้อัปเดตข้อมูลผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ
บอกว่าได้รับทุนนักกีฬาไปศึกษาต่อที่โรงเรียนวชิราลัยอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
และได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนทีมฟุตบอลเยาวชนของจังหวัด
จนกระทั่ง มูลนิธิซิโก้ได้มอบทุนการศึกษาให้ไปศึกษาต่อด้านฟุตบอลที่เมืองเลสเตอร์เชียร์ของอังกฤษ
ครับผมชื่อนายดวงเพชรพรหมเทพครับชื่อเล่นชื่อดอมครับ
ปัจจุบันนี้ปีนี้ผมอายุ สิบเจ็ด ปีครับ
ผมก็อยากจะขอบคุณทางมูลนิธิซิโก้ครับ

ที่ได้ให้โอกาสผมได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับ
เพราะว่าผมไปที่นู่นผมก็จะตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียน
แล้วก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
คุณซิโก้เนี่ยตอนนี้ไปคุมทีมสโมสรฟุตบอลวีลีกอยู่ที่เวียดนามนะฮะ
ตอนนี้ทราบข่าวแล้วเห็นกำลังไลฟ์อยู่เหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องดอม
เดี๋ยวยังไงเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้ฟังอีกทีนะครับ
แต่ว่าดูเรื่องการไปเรียนต่อที่อังกฤษนะฮะ
อังกฤษเนี่ยไปมาห้าเดือนแล้วนะครับ
ล่าสุดรูปสุดท้ายที่อัพเอาไว้เนี่ย
ก็คือรูปที่ติดแฮชแท็ก
ต้องเป็นรูปที่ถ่ายกับโค้ชซิโก้ใช่ไหม
คือส่วนใหญ่เกือบจะทุกภาพ
น้องจะแฮชแท็กคำนี้ตลอดเวลาค่ะพี่อุ๋ยค่ะ

แล้วก็มีรูปที่ถ่ายคู่กับต้นคริสต์มัสนะฮะ
บอกว่าคริสต์มัสแรกที่อังกฤษ
มีรูปที่ถ่ายกับโค้ชซิโก้แน่นอนแล้วครับ
ก็เหมือนที่ท่านเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

จะทำทุกวันที่นี่ให้มีค่าที่สุด
ขอบคุณทุกท่านที่ทำให้ผมได้มีวันนี้
แล้วก็ติดแฮชแท็กลูกศิษย์โค้ชซิโก้
ถ้าย้อนไปก่อนจะเดินทางไปอังกฤษเนี่ยนะฮะ
น้องก็โพสต์ภาพถ่ายรูปกับคุณพ่อ

จะตั้งใจเรียนตั้งใจซ้อมไม่ทำให้ผิดหวัง
ก็น่าจะเป็นรูปสุดท้ายที่ถ่ายที่เมืองไทยกับคุณพ่อ
ก่อนจะเดินทางไปห้าเดือนนะครับแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็สนิทกันมากรักกันมาก
ก็คือน้องไตตันนะฮะน้องไตตันนี่ติดถ้ำหลวงด้วยกันนะครับ
โพสต์ข้อความบอกหลับให้สบายนะครับพี่ชาย

เราสี่คนคงไม่ได้รวมกลุ่มถ่ายรูปด้วยกันอีกแล้ว
พี่เคยบอกผมว่าเราจะทำตามความฝันในเส้นทางฟุตบอลให้สำเร็จ
พี่เป็นอีกคนที่ทำให้ผมมีแรงผลักดัน
อยากจะพัฒนาตามพี่ชาติหน้ามีจริง
ขอให้เราได้เล่นฟุตบอลด้วยกันอีกนะ
พี่จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป
คลิปวีดีโอที่เกิดขึ้นในช่วงถ้ำหลวงที่เขาติดถ้ำหลวงกันเนี่ย
จะเห็นว่าทั้งน้องดอมแล้วก็น้องไตตันเขาสนิทกันมากนะครับ

นี่ตอนที่นั่งอยู่ในถ้ำหลวงนะตอนที่เขาไปเจอกันแล้วนะครับ
นี่หมอภาคนะฮะ
ที่ไปเจอเด็กนะครับแล้วก็อัดคลิป
เพื่อให้ก่อนจะช่วยช่วยลำเลียงขึ้นไปทีละคนเนี่ยนะฮะ
คือจะเห็นว่าน้องน้องดอมเขาเป็นรุ่นพี่ของน้องไตตันนะฮะ
ก็จะคอยดูแลน้องอยู่ตลอด นี่นะฮะ ในช่วงเวลานั้นถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่ช่วยเหลือทีมหมูป่าอะคาเดมี่
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนาธรธนากรนะครับตอนนั้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะฮะ
ปัจจุบันนี้ มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ ทราบข่าวแล้วนะครับ
บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวน้องดอมด้วย
น้องดอมเองก็เหมือนกับลูกคนหนึ่งของท่าน และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องดอม
เชื่อว่าตอนนี้ทางครอบครัวคงเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะน้องกำลังไปเดินตามความฝัน
ตามลู่ทางและประสบการณ์ที่ได้รับแต่อยากให้ครอบครัวของน้องดอมเนี่ยเข้มแข็งทั้งกายและใจ
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของน้องดอมนะครับที่เชียงรายนะครับ
ที่บ้านเปิดเป็นร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็สินค้าด้วยนะครับ ในตำบลเวียงพางคำที่อำเภอแม่สายนะครับ
คือวันนี้ที่บ้านก็ปิดร้านเลยค่ะก็แน่นอนแล้วฮะมันกระทันหันเหลือเกิน
ทั้งคุณพ่อคุณแม่ญาติญาติก็ ยังอยู่ในการโศกเศร้านะครับยังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้
โค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงกับ น้องทีมหมูป่า
โค้ชเอกบอกวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ไม่ไหวเหมือนกัน นี่ฮะโค้ชเอกบอก โอ้มัน มันตันไปหมดเลยตอนนี้
ไม่รู้มันพูดออกมาไม่ถูกตอนนี้ว่ารู้สึกยังไง
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแทนนะครับโค้ชนบบอกว่าตอนนี้ช็อกกันทั้งทีมนะฮะ
ยังตั้งหลักกันไม่ได้เสียใจมาก เพราะอนาคตของน้องดอมเนี่ยต้องบอกว่ากำลังเดินไปได้ด้วยดี นะครับ
ได้ไปเรียนฟุตบอลฝึกฟุตบอลถึงประเทศอังกฤษนะครับ
ก่อนที่จะไปอังกฤษน้องดอมยังมาลาอยู่เลยนะฮะ
ตอนนั้นยังชื่นชมกันอยู่เลยว่า
น้องดอมนี่ได้สร้างความภูมิใจให้กับทีมแล้วก็เพื่อนมาก
เสียใจกับครอบครัวน้องเขาด้วยครับที่ต้องมาเจอกับข่าวที่ ไม่คาดฝัน
แล้วก็ไม่มีใครได้ทันตั้งตัว
เสียดายนะครับเสียดายเขาคงจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์
หรือไม่ก็ได้ความรู้ได้อะไรมาแบ่งปันให้กับน้องชายขอบ

ท่านผู้ชมครับและนี่คือล่าสุดนะฮะที่โค้ชซิ โก้ นะครับ ได้ไลฟ์ เฟซบุ๊ กนะครับ เมื่อวานเพิ่ง แข่ง ฟุตบอลที่ ที่ลีก ที่ สนามบิน
พร้อมกับหลั่งน้ำตาถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ

ก็ ให้สัมภาษณ์สื่อทางซูมนะฮะ โดยบอกว่าแสดงความต้องแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ความฝันของน้องดอมคืออยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็ติดทีมชาติไทย
ทางมูลนิธิซิโก้ก็มอบทุนให้เพื่อสารฝันน้อง ខ្ញុំ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโค้ชซิโก้บอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องดอมหมดสติ
ในห้องพักของหอพัก ทันทีที่คุณครูทราบว่าน้องหมดสติก็นำส่งโรงพยาบาล
แล้วก็มีการทราบข่าวว่าน้องเนี่ยไม่ตอบสนอง
หายใจก็อ่อนลงและเสียชีวิตเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์
ซิโก้บอกช็อกมากนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยด่วนจากไปไวมาก
ตอนนี้ก็กำลังประสานกับทางสถานทูตไทยที่อังกฤษกันอยู่นะครับ
ในการรับร่างน้องกลับมาประเทศไทย
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตอย่าง ละเอียด ทราบว่าน้อง หมดสตินะครับ ก็เรา ก็ต้องแนะนำว่าซี่โค
เป็นช่วงวันหยุดนะครับจึงไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะครับ
เห็นก็คือตอนที่หมดสติไปแล้วนะครับแต่ปกติแล้วน้องเป็นคนแข็งแรงดีนะฮะ
แล้วก็มีคุณแม่ของน้องดอมนะครับที่มาร่วมฟังด้วยนะครับ
พร้อมกับสื่อมวลชนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่นำดิน แล้วก็ เพิ่งเดินทางมาถึงยาลาย เมื่อกี้ตัวเองนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย ก็ ก่อนอื่นต้องในนามมูลที่ซิโก้นะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของน้องดอมด้วยนะครับ
ดวงเพชรพงเทพ ซึ่งเป็นนักเรียนทุนของมูลนิธิ น้องดอมเอง
ก็ เพิ่งเดินทางไปศึกษา ต่อในระดับมัธยม นะครับ

ตอนนี้ก็รอการประสานเรื่องการรับร่างน้องดอมน้องดอมกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะโค้ชซิโก้ก็บอกว่าน้องด่วนจากไปจริงๆนะคะ
ทางโรงเรียนก็แจ้งสถานทูตประสานครอบครัวน้องตลอดเวลา

นี่ได้คุยกับคุณแม่ของน้องนะคะ
คือคุณแม่ของน้องก็ร่ำไห้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการประสานนะคะในการนำ ร่างของ น้องว่าตอน นี้อะค่ะ
กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่ประเทศไทย
อยู่ระหว่างการประสานรายละเอียดกัน

ก็มีการประสานผ่านทางครอบครัวของน้องอยู่ตลอดค่ะ

บอกว่ายังไงก็อยากให้ช่วยรับร่างน้องกลับมาหน่อยนะฮะ

เพราะว่าตอนนั้นทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้งทีมก็ต้องบอกว่า
คือคนไทยแม้ว่าจะไม่ได้รู้จักกันโดยตรง
แต่ก็ผูกพันกันโดยไม่รู้ตัวนะฮะ